คุณผู้ชมค่ะช่วงนี้เนี่ยจริงแล้วเป็นช่วงฤดูหนาวนะ
หลายพื้นที่ก็จัดเทศกาลกิจกรรมสังสรรค์ฤดูหนาวกันนะคะ
เฉพาะที่จังหวัดตากค่ะแต่อากาศหนาวใจคนมันร้อนค่ะ
กลุ่มวัยรุ่นเขาตะลุมบอลกันหน้าเวทีคอนเสิร์ตนะคะตุบตับตุบตับ
เหตุการณ์นี้มีคนได้รับบาดเจ็บด้วยนะคะหกคน

นี่ค่ะคุณผู้ชมเป็นภาพเหตุการณ์ที่คนที่เขาไปประสบเหตุเนี่ย

วัยรุ่นตะลุมบอลกันเตะต่อยกันแบบนี้ไม่ยั้งเลยนะคะ

พอมันมีภาพแบบนี้ขึ้นมาชาวบ้านเองก็ไม่สบายใจไง
ตอนที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในคลิปนี้เสียงบนเวทีนี่ยังดังอยู่เลยนะ
ไม่รู้เป็นเสียงคือคือลักษณะทำ
ยิ่งจะทำให้วัยรุ่นที่เขาตีกันได้ตีตาม จังหวะ หรือเปล่า เออเออ มันคึกไงคึกไงคึกไง

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นภายในงานคอนเสิร์ตงานฤดูหนาวประจำปี
ภายในสนามกีฬาตากศิลป์ตำบลหนองหลวงอำเภอเมืองจังหวัดตากนะคะ
อย่างที่ในภาพปรากฏแหละค่ะวัยรุ่นเนี่ยเขามีเรื่องกัน
ส่วนอีกส่วนหนึ่งก็เป็นกลุ่มคนที่เขาไม่อยากมีเรื่องนะ
กำลังจะทยอยเดินทางกลับบ้านเป็นกลุ่มวัยรุ่นค่ะคุณผู้ชม
ปรากฏว่าไม่อยากมีเรื่องแต่ก็ถูกกลุ่มคู่อริเนี่ย
รุมทำร้ายกลางสนามการแข่งขันฟุตบอลจนมีวัยรุ่นบางคนเนี่ย
โอ้โห ลมฟุบไปกลางสนามเลยนะคะขออภัยเป็นสนามฟุตซอลนะคะ
ท่ามกลางเสียงของชาวบ้านอย่างที่บอกไปตะโกนห้าม
ตะโกนร้องเรียกกันนะคะที่สุดแล้วท้ายเรื่องเนี่ย
ตำรวจทหารแล้วก็ฝ่ายปกครองต้องเข้ามาระงับเหตุ
หลังจากที่ได้รับแจ้งเหตุนะคะ โดยกลุ่มผู้ก่อเหตุเนี่ย
รีบวิ่งหนีเลยนะฮะนี่ไงพอตำรวจมาทหารมา
รีบวิ่งหนีออกไปบริเวณนอกงานนะคะไปปะปนกับฝูงชนที่เขาเดินงานมาเที่ยวนะคะ
ส่วนนี้เป็นภาพบรรยากาศหน้างานนะหลังจากที่ก่อเหตุเสร็จปุ๊บ
เนียนไงตี เนียน ไปปนกับพลเมืองดีเขาแบบนี้ นะคะ มืด มืดด้วย มืดด้วย ค่ะ
คุณผู้ชมกู้ภัยเนี่ยเบื้องต้นช่วยกันประถมพยาบาลคนที่เจ็บ
ซึ่งบางคนเนี่ยหัวไหล่หลุดเลยนะคะบางคนก็ศีรษะแตก
แล้วก็มีบาดแผลตามร่างกายจากการถูกเศษแก้วเนี่ยบาด
นับเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยประมาณหกคนนะคะที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์นี้
หลังจากนั้นพอปฐมพยาบาลเบื้องต้นเสร็จปุ๊บ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยเขาก็นำตัวส่งโรงพยาบาลสมเด็จพระเจ้าตักศิลปมหาราช
ถามว่าสาเหตุเบื้องต้นเกิดจากอะไรนะคะทราบแบบนี้นะคะ
บอกว่าขณะที่วงดนตรีกำลังเล่นกันอย่างเมามันสนุกสนานเลยค่ะ
กลุ่มวัยรุ่นที่เขาเป็นคู่อริกันเนี่ยกำลังเต้นกันอยู่หน้าเวที

รู้ว่าเป็นคู่อริกันคุณก็ไปไกลนะคะ

อยู่ใกล้กันแล้วเกิดการเขม่นกัน
แล้วก็กรูเข้าไปชกต่อยกันอย่างชุนละมุนนะคะ
ก็เลยทำให้คนมีได้รับบาดเจ็บดังกล่าวนะฮะ
ส่วนคนก่อเหตุตำรวจบอกว่าไม่น่าจะรอด
เดี๋ยวจะไปติดตามจับกลุ่มตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายนะคุณผู้ชม
จริงแล้วงานรื่นเริงแท้งานเขาไปสังสรรค์

คือนอกจากจะเดือดร้อนพ่อแม่ผู้ปกครองของตัวเองแล้ว
ได้รับบาดเจ็บแล้ว คนอื่นที่ก็มาร่วมงานเขาก็ไม่มีความสุขอะฮะ หมดความสนุกหมดความสุขต้องรีบกลับบ้านกันไปด้วยหัวใจที่มันตุ้มๆต่อมๆนะคะ กลัวว่าเอ๊ะถ้ามาพรุ่งนี้เดี๋ยวจะเจอเหตุการณ์แบบนี้อีกไหม อ่า เดี๋ยวจะโดนลูกหลงด้วยไหม